มจอ นางเอกในดวงใจไม่ว่ายุคไหนก็เอาอยู่ เกิดก่อนสวยก่อนรุ่นใหม่หลบไปก่อน
ตัวแม่แอนหมิวแหม่มมาแล้วจ้า เรื่องเล่นละครไม่เคยยอมใครประชันกันบทแตก

ห้ามพร่องจัดติ๊กต๊อกสักหน่อย โอ้ยลีลาแต่ละคนไม่ธรรมดา นึกว่า ยี่สิบ ต้นๆ โอ้โห ดีๆ ทั้งนั้น

นำจังหวะไม่ตรงสักที
โฟกัสที่พี่แหม่มออกแนวเสริมนะพี่
ชอบแบบนี้ก็ไม่บอก

แม่ โยกขนาดเนี้ย
ลืมไปเลยว่าลูกสอง
เรื่องความสามัคคีไม่ต้องพูด
เป็นศูนย์ไปเลยจ้า หยอกหยอกหยอกนะคะ
แม่ยังไงก็ขอให้สวยอมตะ
แบบนี้ตลอดไป